อภิษขยายความซิไอ้เรื่องกินมันฟินยังไง
คือเราจะต้องหุงหากินในเต็นต์เองหรือเปล่า
หรือว่าเราจะต้องถือคันเบ็ดออกไปตกปลาตามคลอง
ทำเองมันเกิดจากอะไรก็
ใจเย็นค่ะคุณพี่ที่นี่นะเขาครบเรื่องที่พักแล้วก็เรื่องกิน
แปลว่าความสุขค่ะ
แสดงว่าอาหารวันนี้เราต้องมีความสุขแน่นอน

เราจะมีความสุขแค่ไหนนะคะต้องตามไปดูในช่วง

เอาละครับท่านผู้ชมครับยังอยู่กับพ่อบ้านลันลาครับผม

เมื่อสักครู่นี้ที่สัญญากันไว้ครับว่าจะพาท่านผู้ชมนั้น
มาทานอาหารอร่อยๆกันสักหน่อยครับ
เพราะว่าเดินชมที่พักสุดชิลเนี่ยนะครับผม

มีความรู้ครับไปถามมาแล้วฮะ
แปลว่าความสุขเป็นยังไงท่านผู้ชม
ไม่ใช่มันเลอะเทอะไปวันครับ มีความรู้ครับ มีความรู้โถ่เอ้ยนะฮะ

จะทำให้เราเนี่ยมีความสุขชีวิต happy ดีแค่ไหน
ต้องไปชิมแล้วก็ไปชมกันดีกว่าครับ

เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็อยู่
กับบรรยากาศวิวที่ดีที่สุด
ในมุมของร้านอาหารตรงนี้ครับ
แล้วก็อาหารที่ดีที่สุด
อยู่ตรงหน้าผมตรงนี้แล้วท่านผู้ชมครับ
เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูเมนูแต่ละเมนูกันเลยดีกว่าครับว่ามีความ
น่าสนใจมากน้อยแค่ไหนครับกับเมนูแรกครับ
นี่ฮะขาหมูเยอรมันทอดกรอบนั่นเองท่านผู้ชมครับ
อย่าเสียเวลาฮะชิมกันเลยดีกว่าแล้วค่อยบรรยายความอร่อยครับ

กรอบในปากครับหนัง ของขาหมูเยอรมันเนี่ยครับผม
แล้วเนื้อด้านในเนี่ยนุ่มมากครับ

เมนูต่อไปครับท่านผู้ชมครับอยู่ตรงนี้ครับผม
นั่นก็คือสปาเกตตี้ปลาสลิดทอดกรอบนั่นเองฮะ
อย่างที่บอกครับว่านำอาหารเมืองนอกนะครับ

ชั่นกับอ่าปลาสลิดของไทยเราครับ เอามารวมกันนี้นะฮะรสชาติจะเป็นอย่างไร
อย่าเสียเวลาครับ อร่อยครับ มีความกรอบของปลาสลิดครับ
เมนูต่อไปครับ ด้านนี้ฮะเป็น ต้มยำปลาคลังนั่นเอง
ท่านผู้ชมครับเป็นต้มยำน้ำใสด้วยนะฮะแล้วก็เพื่อให้มันเข้ากับเนื้อปลาขาวๆครับ
เครื่องนี้น่าจะถึงใจครับผม
เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมท่านผู้ชมวิวดีแบบนี้ กับอาหารที่ดีที่สุดแบบนี้ครับ
เอาละฮะนั่งทานอาหารกันจนเขาเรียกว่าแสงของช่วงกลางวันเนี่ยมันหมดลงแล้วครับผม
เริ่มจะเย็นลงเย็นลงนะฮะแล้วก็เย็นลงพร้อมกับบรรยากาศด้วยครับผมนะฮะ
ตอนนี้ก็อากาศกำลังเย็นเลยทีเดียวเชียวครับทานของคาวเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะ
ก็ขออนุญาตทานของหวานเย็นๆตามบรรยากาศเลยก็แล้วกันกับอาโฟกาโต้ครับผม
บราวนี่นั่นเองครับ มาเลย บราวนี่อะโฟกาโต้เนาะคุณพี่เนาะ
เป็นไอศครีมเนาะแล้วก็มีบราวนี่อยู่ด้านล่าง
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น กาแฟครับ ราดลงไปเลยอ๋อเป็นน้ำกาแฟแบบนี้เลยนะฮะ
บราวนี่สุดแสนอร่อย ไอศครีมที่มันเย็นชื่นใจ
บวกกับน้ำกาแฟครับท่านผู้ชม
เอาละฮะบรรยากาศสุดชิลแบบนี้เนี่ยนะครับผมนะฮะ
ห้องพักสุดวิเศษแบบนี้อาหารอร่อยแบบนี้
และก็วิวที่ดีที่สุดแบบนี้ครับก็ขอเรียนเชิญที่ร้านอาหาร
จาบูลานี่แห่งนี้ครับผม แล้วก็อย่างที่บอกครับว่า
ถ้าเกิดว่าสุดสัปดาห์นี้อยากจะไปหาที่พักชิลที่ไหน
ไม่ถูกใจขอแนะนำที่นี่เลยครับผมกับลาลามูก้านั่นเองท่านผู้ชมครับ
เอาละฮะ ครั้งหน้านี้นะครับผมแจ็คเชิญยิ้มพ่อบ้านลันลาครับผม
จะพาไปชิลที่ไหนนะครับผมต้องคอยติดตามครับ
แต่ครั้งนี้ขอลาไปก่อนกันแล้วกัน บ๊ายบาย

โห
แต่ละเมนูสิน่ากินทั้งนั้นเลยน่ากินวากเลยอะ
นี่ไงสปาเกตตี้ปลาสลิดนะ
คือแบบว่าให้ใจไปเต็มเลยนะแล้วบรรยากาศก็ดีมากแบบดูโรแมนติก
ว่าถ้ามาดินเนอร์กับสามีนี่มันต้องแบบว่าได้แน่

และก็จะสุกมากกว่านี้ค่ะ
เพราะว่าวันนี้นะคะลาลาบูก้าค่ะแห่งนี้
มี gift voucher เต็นท์แคมป์สไตล์ซาฟารีมาแจกถึง ห้า รางวัล
อุ๊ยแม่เจ้าทำไมมันดีเลิศเลอ perfect อย่างนี้เนี่ย
คือไม่ขออะไรมากเลยนะขอห้องหนึ่งได้ป่ะ

ก็ได้ให้แฟนรายการของเราที่น่ารัก
นะคะยังไงก็ชวนสกาวไปด้วยแล้วกันนะ
ใครได้ไปก็ฮิ้วพวกเราสามคนไปด้วยได้ไหม

เขามีลานแล้วก็มีต้นไม้ใหญ่เดี๋ยวพาไปกลางตรงนั้น
คือเวลาเรามาคิวหน้าไม่ต้องเสียเวลา
อุ้ยตายเดินนอนในสตูนี่แหละ แล้วมีห้องน้ำไหม
ก็ในนั้นเลย ในนั้นเลย ขุดดิน ขุดเหรอ
โหยทำไมเวลาหมดแล้วอะแป๊บเดียว
เอาอย่างนี้ดีกว่าคุณผู้ชม
มาร่วมชิงรางวัลนะคะ ได้ห้องพักด้วยเนาะ ใช่รางวัลใหญ่มากและสามารถติดตามพวกเราได้ด้วยนะ
เอางั้นพวกเราพร้อมกันค่ะ ห้าสี่สามสอง สวัสดีค่ะ ค่ะ ไปแล้วนะ
โปรดติดตามตอนต่อไป